คนนี้เลยบอกว่าก่อนหน้านี้เขาเป็นลิเกค่ะคุณผู้ชม
แต่ตอนนี้นะคะเขาได้มีโอกาสมาเป็นตลกอยู่หน้าจอแล้วค่ะ
เพราะด้วยความที่อาโน๊ตเนี่ยนะคะเป็นผู้ผลักดันในการทำงานในครั้งนี้นะคะค่ะ

แล้วก็มีรายได้จุนเจือครอบครัวเนี่ยเรียกว่าต้องสู้ชีวิตสารพัดค่ะ
แต่อาโน๊ตก็เรียกได้ว่าเห็นความสามารถเห็นแวว
เป็นคนตัดสายสดือเข้าวงการเหมือนกันนะ

แต่ไม่เคยได้เล่นหนังเล่นละครเลยแต่นี่เป็นครั้งแรกนะคะที่ลูกตั้มได้เล่นหนังค่ะ
เรื่องผีฮาคนเฮค่ะ โดยอันโนตเนี่ยนะคะ เป็นคนโทรชวนมาเล่นค่ะ
วันที่รับสายนะคะถูกได้รับการชวนเนี่ยก็ร้องไห้น้ำตาไหลเลยทีเดียวนะคะ
คือที่ผ่านมาค่ะลูกตั้มบอกว่าไม่เคยลืมบุญคุณตลกรุ่นพ่อเลยสักคนนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นอาโน๊ตเชิญยิ้มนะคะอาเป็ดเองพี่ดีดอกสะดาวนะคะ
อาสุเทพศรีใสพี่บอลเชิญยิ้มด้วยนะคะที่ชวนไปร่วมงานร้องเล่นไลฟ์สดบ่อยๆนี่แหละค่ะ
ที่สำคัญนะคะเพื่อนในกวนคอมเมเดียนเองเนี่ยนะคะทุกคนก็ไม่เคยทิ้งกันค่ะ
แม้ว่าในยามวิกฤตโควิดแบบนี้นะคะ เราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของหนุ่มตั้มกันค่ะ พ่อรักมาก
ภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิตเลย เจ็ดปีเต็มๆ The Comedian ฮะแค่ ทำงานในก่อนบ่ายคลายเครียดนี่ก็ ก็ภูมิใจแล้วพี่มีเบอร์แปลกๆโทรมา ไม่กล้ารับ เพราะว่าเราไม่เคยเมมเบอร์ โทรมาอีก ฮัลโหลผมโน้ตเชิญยิ้มจำเสียงพ่อได้เลยพี่เชื่อไหมน้ำตาไหลเลยจริงๆไม่คิดว่าจะได้เล่นภาพยนตร์ตั้งแต่ระลอกแรกแล้วแล้วก็ระลอกสองระลอกสามไม่รู้ว่าระลอกสี่จะมาหรือเปล่า
ก็ระแวงกันอยู่ฮะเพราะว่าส่วนมากแล้วตลกเนี่ยจะมีงานอีเวนต์แล้วก็งานนอกงานวัดนะฮะ
ถูกต้องครับพี่นะฮะก็จะอาศัยพวกนี้แหละตลกคือไม่ทิ้งกันครับ ก็รอติดตามผลงานของ ตั้มนะคะ ถูกต้อง เจ็ดปีก็ไม่สายหรอกอยู่ในวงการนี้เดี๋ยว